พาไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดชนบุรีนะคะ คราวนี้ต้องบอกว่าเสือ
สิ้นลายค่ะคุณลุงแกดื่มเหล้าขาวเหล้าขาวเนี่ยเท่า
คะสี่สิบดีกรีใช่ไหมแกดื่มแล้วแกเมาแกซ้อน
ท้ายแล้วแกใส่หน้ากากเสือ คือนักข่าวของเราไปเห็น
พอดีค่ะจังหวะที่แกซ้อนท้ายเนี่ยปรากฏว่าแกเก็บทรงไม่อยู่
เซไปเซมาร่วงจากมอเตอร์ไซค์ลงกลางพื้นถนนเลยนะคะ
นักข่าวไปช่วยเอาแกไปส่งที่บ้าน
คุณผู้ชมสุดท้ายกลายเป็นเสือสิ้นลายแบบนี้ค่ะ
ช่วยเขาเร็ว

เป็นไรมั่งลุง ไปช่วยเขาเร็ว

เป็นไรไหมครับ เออ
อะไรครับ อ่าโอเคโอเค อย่าสาธุ

ดีลุง พี่บัง เอ้า ขากูนะ

ถูกต้อง
ซุนหงอคงหรือเสือสิ้นลาย

ตกลงแกรู้ไหมว่าแกใส่หน้ากากอะไรอยู่

แกก็เลยถามว่ารู้ไหมว่ากูลูกใคร

แต่ที่แน่แกหงอเลยนะเจออาการแบบนี้
ดูสิคะนักข่าวของเราไปประสบเหตุ

ประคองตัวแกขึ้นมาแบบนี้ค่ะ
แล้วพยายามที่จะพาไปส่งที่บ้านนะคะ

ก็คือบริเวณถนนเส้นทางขาออก
ซอยสัตหีบสุขุมวิทย์สี่สิบเอ็ด

ลุงสองคนแกขี่มอเตอร์ไซค์ล้มประสบเหตุพอดี

บาดเจ็บเล็กน้อยนะคะแต่

กร้าหน้ารถยังไปเจอขวดเหล้า
บรรจุอยู่ด้วยหนึ่งขวดแต่ว่าเคราะห์ดีนะคะ

งั้นลุงบอกโอ้โหเสียดายแย่เลยนะคะ
ทีนี้จากการไปช่วยเหลือครั้งนี้นักข่าวบอกว่ารู้สึกสงสาร
แต่ก็อดขำไม่ได้เพราะลุงคนนี้แกนอนเจ็บ
ทั้งที่แกสวมใส่หน้ากากเสือพูดคุยกันพักใหญ่พูดไปพูดมา
ตอนแรกนึกว่าสงอคงแต่ไม่ใช่นะคะ
แกบอกว่าแกชื่อทองล้วนภูวันอายุห้าสิบเจ็ดปี
เป็นชาวจังหวัดขอนแก่นอาชีพเก็บของเก่าขาย
ก่อนหน้านี้แกเคยเป็นข่าวสวมชุดซือหงอคงจำได้ไหมคราวนู้นนี่

บุกโรงพักสัตหีบไปขอเคลียร์กับตำรวจ
ร้อยเวรเจ้าของคดีคือรถพ่วงแกถูกชน

เมาแล้วก็ไปขับขี่ตำรวจเขาก็เลยเห็นลงความเห็นว่าเมาเมานะคะทั้งคู่วันนี้มาอีกแล้ว

ขี่รถกันไม่ไหวนะคะก็เลยพาล้มกลิ้งกันแบบนี้
ทีมข่าวก็เลยอาสาพาไปส่งถึงบ้าน
บ้านของแกอยู่ซอยถัดไปปรากฏว่าพอไปถึงไปเจออะไรรู้ไหม
เจอเพื่อนแกตั้งวงดื่มเหล้ารออยู่เลยค่ะฉลองสงกราน
ระหว่างทางลุงทองล้วนแกก็นั่งซ้อนท้ายแบบนี้นะคะ

นั่นคนขี่คือนักข่าว
คนกลางคือเมาแล้วแกก็เมาด้วยลุงทองล้วน
สภาพเลยนักข่าวของเราคราวนี้ต้องหิ้วปีกแบบนี้ค่ะ
ทุลักทุเลนะคะ แต่สุดท้ายท้ายสุด
นักข่าวของเราก็พาไปส่งถึงที่หมายอย่างปลอดภัย
แล้วคุณรู้ไหมอุ้ยตายแล้วทั้งคู่เลยเห็นไหม
โอ้ยลุงทองล้วนนะคะ
กว่าจะไปถึงได้นักข่าวบอกว่าเล่นเอางานนี้เหนื่อยเลยนะคะ
แล้วรู้ไหมพอไปถึงจุดหมายปลายทางสิ่งที่แกทำต่อคืออะไร
นั่งดื่มต่อ ดื่มต่อฉลองสงกรานต์ โอ้
ประหนึ่งว่าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นกันเลยทีเดียวนะคะ
แนะนำนะลุงกับเพื่อนเลิกดื่มเถอะสุขภาพลุงแย่แล้วนะ
ใช่ หัวเมื่อกี้ไปกระทบกระเทือนหรือเปล่าก็ไม่รู้จังหวะที่หล่นจากรถน่ะ